คุณผู้ชมคะลุงเคนขายโจ๊กหายตัวไปอีกแล้วนะคะ
แต่เพื่อนบ้านของลุงเคนบอกว่าอย่านะ
ชาวเน็ตอย่าเพิ่งต่อว่าลุงเคนได้ไหมว่าโกหกเพื่อต้องการเอาเงินบริจาค
หายตัวไปรอบนี้ถ้าเกิดกลับมาเพื่อนบ้านบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ลุงเคนตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ตอบทุกข้อสงสัยของสังคมไม่ว่าจะเป็นยอดเงินในบัญชี
ไม่ว่าจะเป็นการหายตัวไปไหนนี่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้านของลุงเคนชื่อว่าคุณป้าสุนีห่อหุ้ม
ที่ให้การช่วยเหลือลุงเคนมาตั้งแต่ต้น
ให้เพลิงพักให้ที่อยู่อาศัยพ่วงน้ำพ่วงไฟให้ลุงเคนไปใช้แบบฟรี
คือป้าสุนีบอกว่าจริงแล้วลุงเคนแกเป็นคนที่เกรงใจมาก
ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือใครสักเท่าไหร่นัก
อยู่แบบนี้มานานหลายปีแล้วชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป
หลังจากที่มีข่าวการบริจาคเงินมาให้ลุงเคน
คือปกติลุงเคนจะออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด
ขึ้นรถเมย์ไปซื้อหมูที่คลองเตยมาทำโจ๊กขาย
แล้วก็จะกลับเข้ามาอีกทีสักประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ทำแบบนี้ปกติทุกวัน
แต่หลังจากเกิดเรื่องมีคนตามมาหาลุงเคนที่บ้านเยอะ
ตอนนี้เพื่อนบ้านก็ไม่มีใครรู้เลยนะว่าลุงเคนเนี่ย
ออกจากที่พักไปเมื่อไหร่ไปตอนกี่โมงไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร
กลับมาตอนไหนไม่มีใครรู้นะ
สิ่งที่คนเป็นกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพของลุงเคน
เพราะแกเนี่ยตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นเดินก็ไม่ค่อยจะไหวค่ะ
เป็นกังวลว่าตอนนี้แกไปอยู่ที่ไหนอย่างไรจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
เพื่อนบ้านบอกว่าหากรอบนี้ลุงเคนกลับมา
จะขอให้ลุงเคตั้งโต๊ะแถลงข่าวรอบเดียวให้จบไปเลย
คลายทุกข้อสงสัยไปเลยนะคะ
ลุงเคนแกจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขสักทีค่ะ
เป็นกังวลเยอะกังวลว่าแกจะไปนั่งอยู่ที่ไหนไปนอนอยู่ที่ไหน
แล้วใครจะทำอะไรแกมั่งนี่ถ้าผมตามได้ผมจะตามตามกลับมาแล้ว

เพราะว่าลุงแกไม่มีคนที่ว่าจะคุยกับแกได้
เพราะแกอยู่ตัวคนเดียวแกก็มีเรื่องมีราวอะไรในสมองแก
แกก็คิดคนเดียวตามภาษาคนแก่
คุณสุนีเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของลุงเคนเนี่ยนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะมาตอบข้อสงสัยของสังคมนะคะ
ก็คือรักษาการผู้อำนวยการเขตราชเทวีคุณพิษสมัยเรืองศิลป์
ก่อนหน้านี้ก็พยายามชี้แจงว่าลุงเคนหายไปไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
รักษาการผู้อำนวยการเขตราชเทวีบอกว่าเดี๋ยวทางเขตนี่แหละจะ
รับเป็นสื่อกลางในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงในประเด็นต่างที่หลายคนสงสัย
โดยเฉพาะยอดเงินบริจาคของลุงเคนที่อยู่ในบัญชียอดเนี่ยมันเท่าไหร่อย่างไรกันแน่
รักษาการผอเขตราชเทวีบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือ
เรื่องของจิตใจของลุงเคนเพราะว่าแกอาจจะเกิดความเครียด
เพราะว่าหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมีคนตามมาที่บ้านเยอะนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลุงเคนกลับมาก็จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ